พาไปดูพฤติกรรมการก่อเหตุของผู้ชายคนนี้นะคะ
คือเขาตกงานค่ะแต่ว่าอยากกินช็อกโกแลต
ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายตัดสินใจใช้มีดไปจี้
พนักงานร้านสะดวกซื้อแล้วก็กวาดช็อกโกแลตในร้านไปเนี่ยนะคะ

โอ้ยบอยมันมีมีด
เห็นไหมได้ยินเสียงพนักงานพูดไหม อ๋อมันมีมีด มันมีมีด
และนี่จังหวะก่อเหตุแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
ผู้ชายคนนี้กำลังก่อเหตุขโมยของในร้านอยู่นะคะ
ชายคนนี้เขาเข้าไปในร้านสะดวกซื้ออยู่ที่ปากซอยอ่อนนุชหกสิบหก
เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครแล้วก็หยิบมีดในกระเป๋าสะพายออกมา
วัดแกว่งไปมาเป็นการบอกให้รู้ว่าอย่าขัดขวางนะ
ไม่งั้นโดนแทงแน่ จากนั้นชายคนนี้ก็เดินไปค่ะ
ไม่ใช่น้อยๆนะคะหยิบไปเป็นจำนวนมากเลย
พอใจแล้วก็วิ่งหนีข้ามถนนไปเข้าไปในซอยอ่อนนุชสี่สิบเก้าชุมชนโมราวันหนึ่ง

เอาล่ะหลังเกิดเหตุตำรวจสนประเวทเขาก็ลงพื้นที่สอบสวนจนทราบตัวผู้ก่อเหตุนะ
ชายคนนี้ก็ชื่อว่านายสุรชัยหรือว่าโออายุสี่สิบสองปี
อาศัยอยู่ภายในห้องเช่าไม้คือไม่ไกลจากร้านสะดวกซื้อนะคะ
ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มตัวได้
ทีนี้พอนายโอเห็นตำรวจมาเคาะเรียกหน้าห้องนะคะ
วิ่งสิวิ่งหนีไปในห้องน้ำไปหลบอยู่แต่ก็ไม่รอดถูกจับกุมได้แบบนี้ค่ะ
ของกลางนี่ตำรวจเอามากางให้ดูนะคะแบบนี้เลยว่าหยิบอะไรไปบ้าง
ทีนี้ในโอเนี่ยก็สารภาพว่าก่อนหน้านี้เขาทำงานเป็นพนักงานล้างจานอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าทีนี้ตกงานนะคะที่ทำลงไปเนี่ยเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะอะไรเขาอยากกินช็อกโกแลต อยากกินช็อกโกแลตหวานๆก็เท่านั้นเองอืม
ส่วนที่หยิบช็อกโกแลตมาเนี่ยหยิบมามากถึง เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ย
ไม่คิดเลยไม่คิดว่าไม่คิดว่ามันจะมากขนาดนั้นแค่คิดว่าอยากจะเอาไว้กินหลายวันน่ะนะคะ
ไม่ได้คิดจะเอาไปขายนี่คือในดูเลยว่ามีอะไรไปบ้างช็อกโกแลตสิบสี่รายการอะ
ราคาที่หยิบไปใน เจ็ดพันสามสิบเก้า บาทมันจะเยอะขนาดไหนกันน่ะ โอ้ดูสินะคะ
เอาล่ะตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาชิงทรัพย์นะคะไปตรวจสอบประวัติเนี่ยพบว่านายโอเนี่ยเคยโดนคดียาเสพติดมาก่อน
ก็เลยนำตัวไปตรวจปัสสาวะแต่ก็ไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดนะคะ
คงอยากกินมากนะหยิบไปโอ้โหเจ็ดพันกว่าบาทเยอะทีเดียวค่ะ
แต่ก็มีความเห็นใจนะคนชอบทานแต่ไม่ได้ทานนะจุดนั้นน่ะ
อารมณ์อยากกินของหวานไม่ได้นะ ขโมยไม่ได้นะ เออผิดกฎหมายนะฮะ